ไปดูอะไรที่มันน่ารักเป็นสีเป็นสันของชีวิตกันหน่อย ดีครับ
มีคุณลุงคนนึงน่ารักมากคุณผู้ชมท่านเป็นรปภนะ
แต่ว่ามีอารมณ์ขันแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ไม่เหมือนใครด้วยเอาไปพิสูจน์กันค่ะว่าแจ่มขนาดไหน

โอ้โหแจ่ม ภาษณะคู่ใจของคุณลุงคนนี้
ผมบอกเลยวิ่งตอนกลางวันหรือกลางคืนยังไงก็มองเห็น
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ วิบวับวิบวับเลยทีเดียวนะ
เป็นจักรยานยนต์คู่ใจของคุณลุงอำนวยค่ะ
อายุหกสิบสี่ปีเป็นรอปภนะคะ
รถของคุณลุงเนี่ยถูกตกแต่งไปด้วยสายรุ้งงานปีใหม่
เอามาประดับรถเต็มคันแบบนี้
แล้วก็ยังมีไฟประดับประดาษระยิบระยับหลากสีสันสวยงามนะคะ
สะดุดตาแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างแน่นอน
แล้วคุณลุงนะไม่ได้จอดไว้เฉยค่ะ
รถคันนี้ขับไปใช้ในชีวิตประจำวันจ้า

ไปทำงานไปซื้อกับข่าวไปธุระไปเที่ยว
คือทุกวันทุกเวลาทุกครั้งคือขับไปมาไปไหนมาไหนมาด้วยตลอดเลย

ใครเขาเห็นเนี่ยเขาก็โบกโบกลุงจอดจอดจอด

เรียกว่าเป็นเซเลบในโลกโซเชียลไปเลยนะคะ คุณลุงเขาบอกว่าแต่งรถแล้วก็ขี่รถคันนี้มานานกว่าสามปีแล้วนะ อ๋อเหรอ

แต่คุณแรกภรรยาเขาก็บ่นหน่อยแหละ

มันตลาดไงใครก็ ทำกันอย่างเงี้ยอะแต่คุณลุงเขาว่ายังไงบ้างไปฟังกันค่ะ ใช่
ไงลุง เขาว่าอายเขาอย่างนู้นอย่างงี้ อายเขา เออ

ไม่ได้ไปลักขโมยใครมา

เป็นคำพูดที่กินใจมากนะคะ

ว่านอกจากรถคุณลุงจะโดดเด่นแล้ว

มีทั้งแนวร็อกบ้างละบางทีขาเดฟ
ทรงเฮฟวี่ทำสีผมแดงบ้าง

เขาชอบก็ปล่อยเข้าไปเขาทำแล้วเขามีความสุข
ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ
แบบนี้ก็ต้องมอบเพลงนี้ให้กับคุณลุงเลยล่ะค่ะ
ต้ามาขับแซง ครูสาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ครูสาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา โอ้โห อะ อยากร้องเพลงนี้ให้คุณลุง นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เออเรื่องของฉันแล้วไม่ใช่เรื่องของใคร ใช่ พูดมากคุณชนะเนี่ย